เอาไม่ต้องเกษียณก็ได้เอางี้
จะชวนคุณไปปั้นครกขายว่าไปคุณผู้ชม
ปีนึงเนี่ยได้ตังค์เนี่ยห้าสิบกว่าล้านชนะ อุ้ยนี่มันสะพัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่นี่ทำเป็นเล่นไปนี่ต้องย้ายไปอยู่ที่นครพนมค่ะ
เพราะว่าที่หมู่บ้านนี้เขาปั้นครกขายกันเป็นอาชีพ
ดินเขาดีไม่ต้องมีส่วนผสมอะไรเลย
นี่ไปที่บ้านกลางค่ะอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนที่นครพนมนะคะ
หมู่บ้านนี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาเจอพิษโควิดมา สองสาม ปีใช่ไหม
แต่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้รับผลกระทบเลยจ้า
เพราะว่าอาชีพหลักของเขาเนี่ยนอกจากทำการเกษตรแล้ว
เขามีวิถีชีวิตก็คือขุดดินปั้นครก
ใช้ในครัวเรือนไม่พอนะต่อยอดมาส่งขายอีก
แล้วก็เป็นแบบนี้มายาวนานสามสิบกว่าปีแล้ว
นี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจของจังหวัดเลยนะ
อย่างที่บอกค่ะเงินสะพัดมากไปปีนึงไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท
คือเขาก็ใช้เวลาว่างจากการทำการเกษตรนี่แหละ
ขุดดินมาสิแล้วดินท้ายหมู่บ้านได้เปรียบมาก

ไม่ต้องใช้ส่วนผสมอะไรเอามาปั้นครกได้เลย
แล้วก็ผ่านกระบวนการต่างเอาตากเอาเผา
แล้วทุกวันนี้นะหมู่บ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านผลิตครก

เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งค่ะผู้ใหญ่สุนทร
เป็นประธานเครือข่ายเครื่องปั้นดินเผา
ผู้ใหญ่บอกว่าอันนี้ภูมิปัญญาสืบทอดกันมาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีแล้วนี่
พานักข่าวไปดูวิธีการปั้นครกค่ะว่า
วันหนึ่งเนี่ยนะแต่ละครอบครัวเนี่ยจะปั้นได้
วันหนึ่งประมาณ สี่สิบห้าสิบ ใบ เยอะอยู่นะคุณ
แล้วเขาจะมีหลายไซส์ไงมีอยู่ห้าขนาด
ราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
เขาจะไปซื้อดินมาใครขายดินก็ไปซื้อมา
ละสามร้อยห้าสิบหรือว่าไปเอาดินจากท้ายหมู่บ้าน

ทีนี้ก็เอาไปแช่น้ำก่อนให้มันนุ่ม
หลังจากนั้นก็เข้าเครื่องบดออกมาเป็นแท่งแล้วก็เอามาขึ้นรูป
ขึ้นรูปเสร็จตากตากเสร็จก็เผา

คือในหมู่บ้านนั้นเขาปั้นครกกันเกือบห้าร้อยครัวเรือนนะ

มันจะต้องเป็นเนื้อหินหยาบไม่เรียบจนเกินไป
แล้วที่สำคัญดินในพื้นที่นี้เขาเป็นดินคุณสมบัติพิเศษดินเหนียวไง
พอเข้าเตาเผาปั๊บออกมาเป็นครกหินมีคุณภาพแบบนี้
โอ้โหรายได้มหาศาลเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจประจำจังหวัดเลยค่ะ
โอ้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่นำมาฝาก ก็แล้วกันนะคะ ใช่ อืม